ภาพน่ารักละกันนะคะของคุณพลอยพลอยพันธ์นะคะ
ซึ่งเป็นอดีตนะคะภรรยาของคุณปีเตอร์คอปเดเรนโดนะคะ
ใกล้ช่วงปีใหม่เทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ก็มีภาพน่ารักมาฝากกันด้วยแล้วกันนะคะ
กับสองหนุ่มเลยน้องแพนเตอร์แล้วก็น้องภูมานะคะ
มาเที่ยวงานของเล่นพร้อมอัปเดตชีวิตนะว่าเออแฮปปี้ดีค่ะ
ตอนนี้ทุ่มเวลาดูแลลูกด้านความสัมพันธ์กับปีเตอร์นะที่แยกทางกันไปแล้ว
ก็ถือว่ายังนิ่งแต่ว่าทุกอย่างก็ราบรื่นนะคะ
ส่วนตอนนี้มีหนุ่มคนไหนเข้ามาขอดูแลหรือยังไปฟังจากพลอยกันค่ะ
พอมันอยู่ตัวเสร็จมันก็เริ่มแบบเริ่มมีโปรเจกต์ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้ค่ะไปเรื่อย
เป็นแอร์อยู่นะคะถ้าเผื่อว่าที่รู้ก็คือตอนนี้ก็ยังขายผลิตภัณฑ์ส่วนตัว
มีทั้งคอลลาเจนและนี่กำลังปลายเดือนนี้กำลังจะปล่อยลิปสติก
มีค่ะแต่ว่าแต่ว่าไม่ค่อยเข้ารอบ

คนเข้ามาคือพลอยอยากจะบอกว่าแบบพลอยต้องการคนที่พร้อมเนอะ

นะคะเห็นคู่นี้เขาน่ารักกันดีนะคะ
แล้วก็หลังเนี่ยก็จะมีภาพร่วมเฟรมนะคะ
ให้เราเห็นอยู่บ่อยเห็นแบบนี้แฟนก็ชื่นใจนะคะแล้วก็คุณพลอยเองตอนนี้เขาก็มีรีวิวสินค้าด้วยนะ
เป็นไปในทิศทางที่ดีถึงมันจะกลับมาไม่ได้
แต่อย่างน้อยเขาก็เป็นเพื่อนกันเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกนะ